ก็เป็นเสียงของนายกรัฐมนตรีนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ไปดู
สถานการณ์ล่าสุดกันหน่อย ใช่ค่ะเป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่
บี ที เอส สยามนะตอนนี้เรียกว่ามีความชุลมุนเกิดขึ้นนิดหน่อย
เพราะกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยค่ะขึ้นไปบน บี ที เอส สยาม
เนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่เขามีการปิดสถานีรถไฟฟ้า
แล้วก็ปิดทางเดินด้วยค่ะตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
พยายามเข้าไปเจรจาแล้วก็เรียกร้องบอกว่าให้เปิดเส้นทางเนี่ย
มีการเขย่าประตูลูกกรงที่ที่ปิดเอาไว้ของสถานีด้วยเนี่ยค่ะ
ก็พยายามขึ้นมาต่อรองเจรจากับเจ้าหน้าที่นะคะว่าให้เปิด
เพราะว่าก็ยังมีกลุ่มผู้ชมนุมอีกหลายคนที่ยังจะเดินทางมา
แต่แน่นอนหน้าที่ตำรวจคือเขาก็ต้องกั้นเอาไว้เพื่อไม่ให้มีการเติมมวลชนเข้ามาในพื้นที่
ซึ่งก่อนหน้านี้สิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาทำก็คือเปิดแง้ม
แล้วก็ให้เคลียร์คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ตรงนั้นให้ออก
คือปล่อยให้ออกได้อย่างเดียวแต่จะไม่ปล่อยให้เข้าพื้นที่
ก็เลยเป็นความชุลมุนเล็กน้อยที่เกิดขึ้น
เรื่องต้นตอนนี้ยังไม่ได้บานปลายแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตจะทิศทางไหนนะคะ
แต่แน่นอนเรายังคงเกาะติดสถานการณ์นี้ตลอดทั้งวันแน่นอน
ติดตามทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ